แจงกันต่อนะฮะเรื่องของทั้งนาฬิกาบรู

แหวนแม่เนี่ยนะครับตอนนี้พลเอกประวิทย
แจงไปหมดเรียบร้อยแล้ว

โดยย้ำว่าไม่ควรฟังเสียง

ขุดมากี่เรือนกี่เรือนก็ตามตอนนี้

นะฮะขณะที่พักเพื่อไทยเอง

ปปชอายัดนาฬิกาบรู

โอ้โหตั้งกี่เรือนนะ

เรือนละเป็นล้านนะเท่าที่โลกโซเชียล

โดยนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิก

ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติและ
ขอให้ทำหนังสือไปยังพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เพื่อให้นำนาฬิกาและแหวนเพชรที่อยู่ในความครอบครอง
แต่ไม่ปรากฏในการแสดงบัญชีรายการทรัพย์สินและหนี้สิน

เพื่อเป็นการตรวจสอบว่าชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
คือให้เอาตัวนาฬิกามาเลย

ปปชก็สามารถใช้อำนาจตามกฎหมาย
เพื่อยึดหรืออายัดทรัพย์สินดังกล่าว
ไว้เป็นการชั่วคราวก่อน
โดยหวังว่าพลเอกประวิทย์จะให้ความร่วมมือนะจ๊ะ
คุณเรืองไกรบอกแบบนี้นะครับ
ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

หลังจากที่ไม่ได้พูดถึงเรื่องของนาฬิกามาหลายวันแล้ว

หรือว่าไม่ตอบอะไรบ้างนะครับ
แต่ว่าเมื่อวานี้กล่าวถึงกระแสโซเชียลมีเดีย
เผยแพร่ภาพและข้อมูลนาฬิกาของพลเอกประวิทย์อย่างต่อเนื่อง

เรื่องนี้ปล่อยให้ปปชดำเนินการตามกฎหมาย
เขาอยากทำอะไรก็ทำไป
และไม่ควรฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์เพียงอย่างเดียว
ผู้สื่อข่าวพยายามพยายามในการซักถามอีกหลายคำถาม

ไม่ต้องให้เขาทำตามกฎหมายเขาอยากทำอะไรทำ
คนคิดมามาถามได้ไง ไม่รู้ผมไม่รู้

ท่านหายไปเลยนะฮะท่านก็ไม่ตอบคำถามอีกเลยนะครับ
ด้านของพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจประธานปปช.
ที่หลายฝ่ายก็จับตามองการทำหน้าที่ของท่านประธานท่านนี้
เกี่ยวกับกรณีของนาฬิการูและแหวนเพชรของพลเอกประวิทธิ
ที่ต้องจับตาเพราะว่าท่านเคยเป็นคนสนิทเป็นเลขาของพลเอกประวิตร
เป็นลูกน้องเก่านะหลายคนตีความแบบนี้ลูกน้องเก่าจะกล้าทำนายหรือเปล่านะครับ
ก็พลตำรวจเอกวัชรพลบอกว่า
คณะทำงานจะเข้าไปตรวจสอบการครอบครองนาฬิกาของพลเอกประวิทธิ
ที่ไม่ปรากฏในรายการแสดงทรัพย์สินและหนี้สินรวมทั้งหมด สิบเจ็ด เรือน
ซึ่งหากมีจำนวนเรือนมากขึ้นอาจต้องขยายเวลาการตรวจสอบให้มากขึ้นด้วยนะครับ
เพราะจริงแล้วครบกำหนดการที่พลเอกประวิทย์จะต้องแจงข้อมูลเนี่ย
คือเมื่อวานนี้แล้วนะสามสิบวันเต็มนะครับ
แต่ทีนี้ถ้าจะยืดออกไปอีกสามสิบวันหรือว่าอย่างไรก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอน
ยืนยันไม่หนักใจเพราะการตัดสินใจคือมติของปปช.
ขณะที่พลเอกประวิทย์ก็ไม่เคยมาปรับทุกข์หรือปรึกษาข้อกฎหมายกับตัวเอง
ในเรื่องนี้ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าไม่มีใครชี้นำคดีได้นะครับ